อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่ความเชื่อที่นี่เนี่ยมันเป็นเสียงร่ำลือกันมาว่า
มีคนได้โชคจากศาลเจ้าแม่ที่จังหวัดนครสวรรค์ล่าสุด
เขาบอกว่าโอ้ยมีของเด็ดอีกแล้ว
ว้าว
เด็ดอะไรยังไงไม่ได้เด็ดดอกไม้แน่นอน
ตามพี่ผู้หญิงคนนี้ไปดีกว่าค่ะคุณ
เรามากันที่บริเวณแก่งเกาะใหญ่จังหวัดนครสวรรค์
สารที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยตรงนี้นะ
คือสารเจ้าแม่แก่งเกาะใหญ่
เคยให้โชคสุดปังกับชาวบ้านในพื้นที่มาแล้ว

ก็นำชุดไทยสวยมาแก้บนมามอบให้กับเจ้าแม่
เพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าแม่ที่ได้โชคในงวดที่ผ่านมาแล้ว
หลังจากการถวายของกันไปเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านก็ไม่พลาดที่จะเสี่ยงโชคกันอีกครั้ง
ด้วยการจุดทูบเสี่ยงทาย
ปรากฏว่าพอจุดทูปเสียงทายเนี่ย
ก็ไปเห็นบางสิ่งบางอย่างออกมาจากทูบ
นะอะไรก็ไม่รู้ออกมาจากทูบน่าจะเป็นควันดิฉันว่า

เอาเป็นว่าชัดเจนแหละคุณผู้ชม
ฉันเชื่อว่าหลายคนเข้าใจว่าเราพูดถึงอะไร
ชาวบ้านก็เลยเตรียมนำสิ่งที่พบเห็นนั้นไปเสี่ยงโชค
งวดถัดไปที่ใกล้จะถึงนี้

เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ยังไงซะเราอยากให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ

แต่ละที่ที่ชาวบ้านเขาพูดว่ามันศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้

อะไรอะไรที่ว่าเด็ดก็ใบไม้ไง